ดำเนินใครคนลาดลีมั่งหรือถ้าใครไม่ใช่คนลาดลีนะ
แต่ไปราชราชบุรี ต้องกินอันนี้ เออ ค่ะ ข้าวต้มแห้งเหรอ
ทำไมน้ำแข็งรู้อะ อ๋อเหรอโอ้เราก็นึกว่ารู้มาก่อน ก็เห็นนี่ไง
ข้าวแห้งสูตรโบราณเป็นอาหารประจำถิ่นของคนลาดลีเขา
หรือจังหวัดราชบุรีนี่แหละนี่คือร้านข้าวต้มโรงช้างครับ
อยู่หน้าวัดโรงช้างอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี
เป็นข้าวต้มแห้งสูตรโบราณนะครับมีข้าวต้มปลาช่อนด้วยนะ
นาคสวาสเจ้าของร้านเล่าบอกว่าเดิมเป็นคนดำเนินฮะ
คนดำเนินสะดวกนะครับแล้วย้ายมาอยู่ในตัวเมือง
พ่อแม่สามีเนี่ยนะครับเปิดร้านขายข้าวต้มเครื่อง
แล้วก็ข้าวแห้งสูตรโบราณนะครับเพื่อเลี้ยงดูครอบครัว
แล้วก็ถ่ายทอดอาชีพนี้ให้กับสามีของเธอ
โอ้โหเมนูเด็ดข้าวแห้งสูตรโบราณ
เป็นอาหารประจำถิ่นของชาวดำเนินครับ
มีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่นู่นน่ะ
คือมีการขุดคลองดำเนินสะดวกใช่ไหม
สมัยนั้นจะมีแรงงานทั้งชาวไทยและชาวจีนอพยพ
มาขุดคลองซึ่งชาวจีนจะนิยมกินข้าวต้มเป็นหลัก
แต่ถ้าว่าแรงงานมีมากในการขุดคลอง
ต้องเปลี่ยนจากข้าวสวยนะครับเพื่อให้อยู่ท้องนะ
เป็นมาเอามาราดนะครับเอามาราดกับเครื่องกับข้าว
แต่ที่แตกต่างออกไปคือเนี่ยมันมีน้ำใช่ไหม
แต่ที่นี่มันจะแห้งนะครับเป็นข้าวต้มแห้งสูตรโบราณครับ ก๋วยจั๊บ
โดยเมนูนี้นะครับทางร้านจะเลือกใช้ทั้งปลาช่อน
ไก่หมึกนะครับแล้วก็กระเพาะหมูลูกค้าจะชื่นชอบปลาช่อนมากเป็นพิเศษ
ลับสำคัญก็คือจะเอาเนื้อปลามาล้างกับนะครับ
สารส้มละลายน้ำนะฮะแล้วก็เอามาลวกโอ้
คราวนี้มันจะไม่คาวแล้วเนื้อมันจะเด้งเด้งเด้งเด้งอะดิ แพงไหม
สามสิบห้าถึงห้าสิบบาท ถ้าดอมเนี่ยสั่งห้าสิบไปเลย ครับ
นะครับใครอยากลิ้มลองข้าวต้มแห้งสูตรโบราณแวะไปได้ครับ
เปิดทุกวันนะครับห้าโมงเย็นถึงสามทุ่มครับ
โอ้โหแล้วให้แน่นชามเลยนะล้นชามแบบนี้ ค่ะ